รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
ท่านผู้ชมฮะวาไรตี้ในค่ำคืนนี้ทำตามเสียงเรียกร้องของท่านผู้ชมเลยนะฮะ

จะมีคนถามถึงเรื่องอาจารย์เชียง

หลังจากเทปของคุณเช้าเช้าออนแอร์ไปเนี่ย

มีคนถามเยอะว่าอยากไปจริง

และที่สำคัญใคร
คืออาจารย์เชียง
ดูห่วงจุ้ยตั้งสารพระพิคเนธให้กับ

อาจารย์เชียงนะครับไม่ค่อยยอมออกสื่อนะครับ

เป็นลูกศิษย์อาจารย์เชียงเนี่ยเยอะมาก
นะครับเพราะอาจารย์เนี่ยช่วยแบบไม่คิดเงินเลยสักบาทนะฮะ
คืนนี้อาจารย์เชียงนะครับจะมาเปิดตัวแบบเต็มๆกับรายการมูไนท์
เอาละครับไปพบกับอาจารย์เชียงกันเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์เชียงครับเชิญครับ
และแน่นอนนี่คงเป็นอีกหนึ่งคนที่ท่านผู้ชมในรายการของเราเนี่ย
อยากจะเห็นเห็นแล้วก็ถึงขั้นตกใจเลย
เพราะอาจารย์เชียงดูเด็กมาก

ต้องบอกว่าในวงการดาราวงการบันเทิงของเรานะฮะนักแสดงหลายท่านเนี่ย

อยากจะรู้จริงๆว่าอาจารย์เริ่มดูดวงเริ่มดูห่วงจุ้ยเริ่มมีสัมผัสพิเศษเนี่ยตั้งแต่ตอนไหน เริ่มต้นเลยคืออาจารย์เป็นนักเรียนปก
ทั่วไปนี่แหละเด็ก เอ แบค ทั่วไปนี่แหละนะฮะเรียนคณะนิติ
เสร็จแล้วตอนนี้อาจารย์ก็ติวหนังสืออะไรให้เพื่อนกันอะไรอย่างนี้นะฮะเสร็จตอนนี้เพื่อนก็เหมือนคุยกัน
เฮ้ยดูผู้หญิงคนนี้ดิสวยมากเลยอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะ
อาจารย์ก็หันไปดูปรากฏอาจารย์เห็นภาพแกเนี่ยเหมือนตกลงมาจากตึก
แล้วก็เป็นท่าที่แกนอนอย่างนั้นเลยนะฮะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยรู้สึกเหมือนว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
เพื่อนก็บอกมึงมั่วว่ะอะไรอะไรอย่างนี้ก็คือคุยเล่นกันไปตามปกติ
ปรากฏประมาณได้เดือนหนึ่งฮะฆ่าตัวตายจริง

แบกเลย สามสิบสี่ อาจารย์เชียงอายุเท่าไหร่นี่

ซึ่งมีคนหนึ่งนะฮะไปหาอาจารย์เชียงนะครับ
เอางี้เดี๋ยวลองย้อนไปชมหน่อยไหมครับ

อาจารย์คนนี้ผมนับถือจนถึงทุกวันนี้คืออาจารย์เชียง

ผมยังไม่ถึงบ้านอาจารย์ถึงก่อน
เดินไปพร้อมกับลูกศิษย์เข้าไปในบ้าน

ถ้าตรงไหนที่มันไม่ดีเขาจะหยุดดม
แล้วเจ้าที่ที่บ้านนี้เป็นผู้หญิง
หลังจากนั้นอาจารย์เดินออกมานอกบ้าน
อยู่ดีอาจารย์ก็เดินตรงไปที่อาจารย์มณฑลบอก

เหมือนกัน ที่เดียวกันเป๊ะ ที่เดียวกับ

เป็นไงล่ะขนลุกเลยสิ นี่ไง
ที่คุณเช้าเขาเล่าคุณเดินดมกลิ่นเหมือน อย่างนี้

อาจารย์เข้าไปถึงที่บ้านคุณเชาเชา
ก็เดินเดินเดินเดินสำรวจในบ้าน

กลิ่นเหมือนหอมเหมือนดอกไม้เย็นๆอย่างนี้ฮะ
คล้ายเหมือนดอกวาสนาเย็น
อาจารย์ก็พยายามตามกลิ่นไปในแต่ละจุด

อาจารย์เลยรู้สึกได้ว่าที่แห่งนี้คุณชาวไม่ใช่อยากได้
แต่เจ้าที่เองเนี่ยเขาอยากได้คุณเช้าให้มาอยู่ที่นี่
แล้วทำไมถึงทราบว่าเจ้าที่เป็นผู้หญิง
อาจารย์เข้าไปอย่างแรกที่อาจารย์เห็นเลย

อาจารย์เห็นเหมือนมีผมตีอยู่ขอบกำแพง

อะไรที่คุณทำให้เขาเชื่อว่าเฮ้ย

ตอนแรกแกเห็นอาจารย์ในความรู้สึกอาจารย์

เหมือนผู้ชายบอกเอาให้มันเห็นไปเลย

เป็นปางเหยียบพญานาค
ปางนี้จริงแล้วมีจริง

อาจารย์เนี่ยสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ

แล้วมันติดอยู่ในใจอาจารย์ตลอดอาจารย์ก็รู้สึกว่าถ้าปางนี้มีจริง

แล้วก็พิพิธภัณฑ์นี้เขามาจัดงานพอดี
แล้วเขาก็เอารูปปั้นต่าง

เห็นปุ๊บมันสะดุดแล้วมันรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย

อาจารย์จะขอปั้นปางนี้มาให้คุณเช้า

อืมโอเคนะฮะแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
คุณเช้าเนี่ยเคยไปลบหลู่

แต่วันนั้นพอดีแกไปทำงาน
แต่เรารู้สึกร้อนเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ
แต่เรารู้สึกร้อนรู้สึกหงุดหงิดกระสับกระส่าย
แล้วเห็นแต่หน้าไอ้เช้าเห็นแต่หน้าไอ้เจ้าเช้าเนี่ยตลอดเวลาเลย
อาจารย์ก็เลยโทรหาคุณเช้าแล้วถามคุณเช้าว่า
คุณชาวลบหลู่อะไรองค์พ่อหรือเปล่า
เช้าสตันไปเลยครับแป๊บนึง
แล้วชาวบอกว่าอาจารย์ผมกราบขอขมาอาจารย์ชาวชาวปากไม่ดี
ชาวพูดบอกว่าถ้าตั้งแต่ได้องค์พ่อมามีแต่เรื่อง
แป๊บเดียวอยู่มีหินที่ไหนไม่รู้ กระแทกรถชาว
หน้าต่างกระจกแตกปั้งขึ้นมาเลย
เล็กซัสป้ายแดงด้วยตอนนั้น
วันที่อัดรายการคุณเช้าเนี่ยแหละ ก็โทรศัพท์คุยกับอาจารย์เชียง
ซึ่งเขาก็ทักเข้ามาแบบน่าตกใจเหมือนกันว่าไปไหว้สารหลักเมืองมาเหรอ ก็บอกใช่ไม่เห็นจะแปลก
เพราะตอนนั้นดาวย้ายเนาะทุกคนก็ต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองหมดเอ้าทำไมไม่ไปไหว้ให้หมด ไม่ไปไหว้อะไรนะ อืม
พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ทำไมไหว้แต่ศาลหลักเมืองแล้วก็กลับเลย แล้วคุณก็ไปบอกว่า เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วร้อนร้อนร้อนร้อนร้อนร้อนขึ้นรถ ซึ่งก็งงว่าเฮ้ยเพราะตอนนั้นไปไปกับอะแม่ดำมีคนขับรถคนหนึ่ง อ่า คือเป๊ะเลย
คนติดตามคนหนึ่งช่างผมคนหนึ่งที่ไปด้วย
แล้วเราทำหน้าที่เราเสร็จไหว้ปุ๊บเราก็ขึ้นรถ
เสร็จแล้วปุ๊บช่างผมที่ชื่อกล้องเนี่ยเราก็บอก
มดดำไม่ไปไหว้พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง

เร็วเรียกคนขับรถมา จริง จริง
จริง แล้วเขาบอกว่าพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองน้อยใจคุณนะโอเค

แล้วทำไมคุณถึงจะรู้ว่าไดอาล็อกที่มดดำพูดพูดว่าอะไรบ้าง
มันเป็นความรู้สึกอะครับคุณมดดำเหมือนเรารู้สึกว่าคุณมดดำไปทำแบบนี้
ไปทำแบบนี้แล้วจะดีก็บอกก็เป็นไปในลักษณะนั้นมากกว่า อืม
นะฮะเอาอย่างนี้เมื่อกี้คือเป็นเรื่องราวที่อาจารย์เชียงได้เจอคุณพระดำครั้งแรก
แต่ผมไม่เคยเจออาจารย์เชียงมาก่อนเลยนะฮะแต่ว่าได้ยินคุณมดดำเนี่ยพูดถึงตลอด
ว่าอาจารย์เชียงหนุ่มต้องไปดูกับอาจารย์เชียงต้องเจออาจารย์เชียงอย่างเงี้ย

ให้คุณหงายหลังได้เราจะเชื่อ
คือไม่เอาแบบอนาคตอะไรอย่างนี้ลองดูในมุมในอดีตหรือก็ได้
ว่าผมอะไรยังไงแล้วลองบอกถามผมก็ได้อะเดี๋ยวผมผมจะผมจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่ถ้าไม่ใช่ผมบอกไม่ใช่นี่อย่าว่าผมนะ
อุ้ย หลับแล้ว

คุณหนุ่มต้องไปไหว้กรมหลวงชุมพรเสด็จเตี๋ยที่ชุมพรที่หัดไซรี
คุณหนุ่มต้องไปขอบคุณท่าน คุณหนุ่มไม่เคยไปขอบคุณท่านเลย
ถ้าคุณหนุ่มไปขอบคุณท่านแล้วกลับมาคุณหนุ่มจะเจริญรุ่งเรืองมาก
คุณหนุ่มไปทำอะไรไว้ที่ชุมพรครับ
อย่าแอปด้วยเนี่ยนี่ข้อข้อผิดคือชอบแอปด้วยเนี่ยเนี่ย

ถ้าวันหนึ่งมายูโตขึ้นอาจารย์จะแนะนำให้คุณหนุ่มเนี่ยให้แกไปเรียนที่อังกฤษจะดี

แล้วน้องมายูเนี่ยเป็นเด็กมีบุญ อาจารย์รู้สึกว่าถ้ามีโอกาส ให้คุณหนุ่มเนี่ยไปยกให้เป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อโสธร
เด็กคนนี้มีบุญมากและมีความผูกพันกับหลวงพ่อโสธรด้วย
อาจารย์ก็ขอทักแต่เพียงเท่านี้ไม่ต้องอ้อมเยอะ

ทำไมถึงทายว่าผมต้องไปหากรมหลวงชุมพรผมผมอยากทราบตรงนี้
อาจารย์รู้สึกว่าคุณหนุ่มเนี่ยเหมือนเคยไปทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่งที่ชุมพร
เคยไปมีความผูกพันไปวิงวอนไปอ้อนวอนไปขอร้องอะไรท่านบางอย่าง
แต่คุณกัญชัยยังไม่เคยไปขอบคุณท่าน
เชิญคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย

ฟ้องร้องเรื่องที่ดินแปลงหนึ่งที่จังหวัดชุมพร
ฟ้องร้องกันหลายปีมาก จนวันหนึ่งผมไปขึ้นศาลที่ชุมพร
แล้วผมรู้สึกว่าทำไมคดีมันไม่สิ้นสุดสักที
ผมก็เลยไปไหว้กรมหลวงชุมพร
ขอบอกว่าขอให้คดีนี้ผมชนะนะแล้วผมจะกลับไปขอบคุณ
แล้วผมชนะคดีนั้นจริงแล้วผมยังไม่ได้กลับไปขอบคุณเลย
อันนี้คือเรื่องจริง ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้ด้วย
ส่วนเรื่องที่บอกว่า ไม่รู้ว่าจะบังเอิญหรือเปล่านะอันนี้
ที่อาจารย์บอกว่าอยากให้พามายูไปไหว้ หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธร
แล้วไปไปฝากตัวให้เป็นลูกของพ่อโสธร
ที่บ้านผมเนี่ย มายูเนี่ยมักจะชอบเข้าไปในห้องพระ
แล้วก็จะไปไหว้พระ ไปไหว้พระแล้วก็ดึงดอกบัวมา
แล้วพระประธานใหญ่ของผมทั้งสามองค์เลยที่ตั้งอยู่บนพระประธาน
เป็นเป็นหลวงพ่อโสธรทั้งสามองค์เลยที่มายูเข้าไปไหว้
ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครรู้เหมือนกันคือคือผมก็งงนะผมบอกเลยผมนี่ผมก็งงนะ
ท่านผู้ชมเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินอยากเจออาจารย์เชียง
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามารู้กันว่าอาจารย์เชียงเป็นใครมาจากไหน
อยู่ดีจากเด็กนักศึกษาคนหนึ่งแต่ทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไง

สวัสดีครับ